มีคลิปพิธีทำเสน่ห์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอยู่ในขณะนี้นะครับ
เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมนะครับ
โดยบอกว่าคลิปนี้เป็นร่างทรงคนไทยไปเปิดสำนักทำเสน่ห์อยู่ที่สิงคโปร์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ตรวจสอบจนพบแล้วนะครับว่าร่างทรงคนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร
และพิธีทำแบบนี้พิธีกรรมแบบนี้นั้นเขาทำเพื่ออะไรนะครับติดตามจากรายงานครับ
ภาพชายที่เป็นอาจารย์นั่งบริกรรมคาถาให้หญิงสาวคนหนึ่ง
หญิงสาวก็กรีดร้องก่อนหงายหลังนอนกับพื้น
แล้วส่งเสียงร้องครวนคลางตลอดการทำพิธี
นี่เป็นคลิปวีดีโอที่โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
พร้อมระบุข้อความเป็นภาษาจีนให้รายละเอียดว่า
อาจารย์ต้อมน้อยทำพิธีศักยันต์เสริมมหาเสน่ห์
ถนนเบซาประเทศสิงคโปร์เปิดทำการตั้งแต่เช้าถึงสี่ทุ่ม
ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าอาจารย์ต้อมน้อยเป็นร่างฤษีเทวนาคา
มีตำหนักอยู่ที่บ้านไผ่งามในจังหวัดกาลสิน
ทีมข่าวจึงลงพื้นที่ตามหาอาจารย์ต้อมน้อยแต่ก็พบเพียงญาติของอาจารย์
และบอกว่าอาจารย์ต้อมน้อยเดินทางไปต่างประเทศ
โดยเปิดสาขาพิเศษในประเทศสิงคโปร์และจีนเป็นครั้งคราว
มีลูกศิษย์ชาวสิงคโปร์และชาวจีนนิยมมาทำพิธีจำนวนมาก
ผู้ชายนิยมมาศักยันต์ครอบครู ขณะที่ผู้หญิงนิยมมาทำเสน่ห์
ด้วยการศักยันต์ที่ด้านหลังต้นขาและแปะทองที่ใบหน้า
อย่างไรก็ตามญาติของอาจารย์ต้อมน้อยไม่ขอแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับคลิปพิธีกรรมดังกล่าว บอกเพียงว่าให้รอสอบถามจากอาจารย์ต้อมน้อยเอง
นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้ข้อมูลด้วยว่าอาจารย์ต้อมน้อยจำหน่ายของขลัง
ทำคุณสัยจำนวนมาก พบว่ามียันภาพแปลกๆ
ซึ่งทำเป็นภาพฤษีนั่งกำอวัยวะเพศและยังทำเป็นล็อกเก็ตชีเปลือย
รวมถึงมีภาพที่อาจารย์ต้อมน้อยใช้เข็มดูดเลือดของตัวเองออกมา
เพื่อนำไปทำของคลังเป็นล็อกเก็ตตะกรุดผสมน้ำมันว่านด้วย
ขณะที่นายชัยรัฐยอดพรมหรือพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบท
เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าเป็นการทำพิธีเกี่ยวกับเมตตามหานิยม
ให้คนรักคนหลงและขึ้นอยู่ว่าอาจารย์แต่ละคน
จะทำพิธีกรรมแบบใด บางคนก็ใช้ไม้หรือวัตถุที่คล้ายประหลัดขิก
เข้าไปในอวัยวะเพศของหญิงสาวที่ทำพิธีกรรม
ส่วนการทำพิธีกรรมของอาจารย์ต้อมน้อยไม่ได้เป็นการล่วงเกินหญิงสาว
แต่ที่หญิงสาวส่งเสียงร้องคลวนคลางขณะทำพิธีนั้น
เพราะกำลังมีเพศสัมพันธ์กับวิญญาณพูดผีปีศาจ
เพื่อสังเวยแลกกับสิ่งที่ต้องการ
พ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบทยังบอกด้วยว่านี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย
แต่เป็นวิชาศัยศาสตร์มนต์ดำที่มีมานานแล้ว
คนต่างชาติยังศรัทธาและเชื่อมั่น
อย่างไรก็ตามคลิปดังกล่าวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ส่วนใหญ่บอกว่าไม่เหมาะสมและคิดว่าหากคนจะมีเสน่ห์
อยู่ที่การทำตัวเองใช่การทำพิธีกรรมแต่อย่างใด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน